ไปดูวินาทีชีวิตกันบ้าง
เป็นวินาทีชีวิตของแม่ช้าง
ที่กำลังตกลูกค่ะ

เป็นภาพที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันมากนักนะคะ

ชาวบ้านก็มาให้กำลังใจกันเพียบเลย

ช้างพังสายฟ้าอายุ ยี่สิบสอง ปี
หรือว่าช้างแสนรู้ที่เขาชอบออกมาวาดภาพโชว์
ที่ศูนย์โฆษศึกษาหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินเนี่ย

กำลังจะตกลูกออกมาแบบนี้
เอาล่ะร่วมรุ้นแล้วทุกคนก็ดีใจกันไปนะคะ

หลังจากที่ทุกคนพากันลุ้นอยู่นานเนี่ยก็แน่นอนแหละเราก็ได้เห็นภาพกันไปแล้ว
ช้างน้อยค่ะลืมตาออกมาดูโลกแล้วนะคะ
มาพร้อมกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแถม
นางนงรักมะลามเจ้าของช้างพังสายฟ้าเนี่ย
ยังบอกอีกด้วยว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ที่ได้เห็นลูกช้างพังที่ออกมามีรูปร่างที่สูงสง่าขายาวและหางสวยแบบนี้
นี่เป็นลูกช้างที่แบบรูปร่างดีอะค่ะ
ล่าสุดเตรียมตั้งชื่อให้กับลูกช้างแล้ว
ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้ลังเลอยู่มีอยู่สองชื่อ
ระหว่างน้ำฟ้ากับขุมทอง
เอออยากจะให้ตั้งชื่อว่าอะไรดีนะ
ยังไงคุณผู้ชมลองส่งมาได้นะเป็นกำลังใจให้กับช้างได้เป็นกำลังใจนะคะ
ยังไงก็บอกว่าขอให้คุณแม่ช้างคุณลูกช้างสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ

ใช่ ค่ะนะคะก็เป็นเรื่องราวที่โอ้ตื่นเต้นลุ้นระทึกกันไปด้วยนะคะ